อีกเรื่องหนึ่งนี้ฟังแล้วน่าเศร้าใจค่ะเป็นเรื่องของงานศพคือปกติ
ชาวบ้านเวลาจัดงานศพเขาก็ไปช่วยงานกันค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งไปช่วยงานศพแต่ปรากฏว่าฉวยโอกาสช่วงกลางดึกที่ญาติญาติ
เขามีการจัดงานศพคุณย่าคือนางเสมียนอุ่นใจตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งเธอเนี่ยได้เบิกเงินประกันชีวิตจากสหกรณ์มาเป็นค่าใช้จ่ายงานศพย่า
เมื่อคืนนี้ค่ะ สิบเก้า พฤศจิกายนก็เป็นคืนที่สองของการสวดอภิธรรม
หลังเสร็จงานเธอเพลียเธอก็เลยเผลอหลับไป
มาอีกทีช่วงกลางดึกก็เห็นนายประเสริฐบุญนินเนี่ยมานอนที่ปลายเท้า
เธอก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเพราะว่าก็เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละ
กระทั่งตื่นมาช่วงตีห้าเตรียมไปซื้อกับข้าว
พบว่าซิปกระเป๋าเธอถูกรูดออกเงินที่เตรียมไว้เป็นค่าใช้จ่ายงานศพหายไป สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะคะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะเธอบอกว่าเธอโวยวายค่ะ

ญาติญาติที่มาร่วมงานก็ไม่มีใครทราบว่าเงินหายไปไหน
กระทั่งมีญาติคนหนึ่งเดินมาบอกเธอว่าช่วงก่อนที่เธอจะตื่นเนี่ย
เห็นนายประเสริฐหยิบกระเป๋าเธอออกมาแล้วนำเงินออกจากกระเป๋าไป
พอไปสอบถามตัวนายประเสริฐเนี่ยนายปฏิเสธประเสริฐปฏิเสธนะคะ
บอกว่าไม่ได้ขโมยเงินญาติก็ช่วยกันค้นตามตัวก็ไม่พบ
จากนั้นจึงพากันไปค้นที่จักรยานยนต์ของนายประเสริฐแล้วก็ไปพบเงินนี่แหละค่ะ
ซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะนั่งก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ทางตำรวจเองบอกว่าก่อนหน้านี้นายประเสริฐเคยถูกจับข้อหารักทรัพย์มาแล้ว
และสารก็ตัดสินรอลงอาญาไว้ค่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยมาก่อเหตุซ้ำลักทรัพย์อีก
ก็ต้องควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ